และในโอกาสที่เดือนสิงหาคมเป็นเดือนมหามงคลนะคะ
กระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้จัดกิจกรรมตามหาบุคคลในภาพที่เคยถวายงาน
ตามพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจ็ดรอบ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
ล้วนเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย
โดยเฉพาะทรงอุปถัมภ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติ
และทรงเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์ความเป็นไทยค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมได้กำหนดจัดกิจกรรม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระองค์
การนำเสนอวัฒนธรรมในหลายมิติ
ซึ่งประกอบไปด้วยกิจกรรมสำคัญนะคะอาทิ
การตามหาบุคคลในภาพเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินินาถ
ที่เคยถวายงานตามพระราชกรณียกิจจำนวนแปดภาพ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เป็นต้นมาค่ะ
ยกตัวอย่างภาพนะคะเช่นภาพทรงพระราชทานภาพพุทธประวัติแก่ผู้แทนครู
เพื่อนำไปประกอบการสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กนักเรียน
ในโรงเรียนวัดยั้งเมินอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
นอกจากนี้นะคะมีภาพทรงเยี่ยมราษฎรในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
บ้านทรายทองหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลกุมขออภัยนะคะ ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครเมื่อปี สองพัน
โดยทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดต่างๆค่ะ
ลงพื้นที่เพื่อติดตามหาบุคคลในภาพทั้งแปดภาพนี้อย่างเร่งด่วนที่สุด
เพื่อที่จะนำทุกคนนั้นมาเผยแพร่ถึงความภาคภูมิใจ
ถ่ายทอดความรู้สึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ